กับพ่อเมืองลับแหล่

สื่อสารผ่านมือถือ

คุณผู้ชมเรื่องนี้ข่าวนี้

พ่อปู่ฤษีถึงขั้นต้องมีการ

แล้วก็ดูตอนที่พ่อปู่เนี่ยเขาทำพิธีค่ะ
ได้ตรงนี้ที่นี่ยางเดินตรงไปเลย บ่เคยน้องไปงามเอามันมา

ไปเอามาเดี๋ยวนี้ บ่ เบิ่งในจากเขากิโลมื้อเช้ามันยางมา

แล้วเห็นไหมเขาโทรจริง
แต่เขาใช้กระแสจิตในการสื่อสาร

โทรหาพ่อเมืองลับแลสิพี่เบิร์ต

เพราะใช้กระแสจิตแต่ต้องมี
ตัวกลางอย่างโทรศัพท์มือถือด้วย
นี่ค่ะร่างทรงพ่อปู่ฤษี

คอยปกปักรักษาพื้นที่สวนป่ามันจาคีรี
เพราะว่าอะไรจะตามหาตัวของนายพักกระพงศ์อุตมะหรือว่าในหนุ่มอายุ สามสิบเจ็ด ปี เข้าไปอะไปจับตั๊ก
ติดต่อไม่ได้เลยตั้งแต่สี่สิงหาที่ผ่านมาแล้ว

เพราะว่าร่างทรงพ่อปู่นะจุดทูปทำพิธี

เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเขาเดินไปเจ็ดกิโลแล้ว
บอกว่าไปเก้ากิโลจะเจอในหนุ่มยังไม่ตายนะ
กำลังเดินออกจากเมืองลับแลได้สองกิโล
อีกเจ็ดกิโลจะถึงจุดที่จะเจอตัว
ทีนี้ต้องรีบไปรับก่อนเที่ยงนะไม่งั้นจะหากันยาก
พ่อปู่ก็เดินนำไปเลยค่ะชาวบ้านก็เดินตามเดินตาม
มีการเดินลงไปที่เหวลึก
เข้าป่าเข้าไร่มันสำปะหลังเป็นสิบกิโลเจอหรือยังอะไหนหนุ่มไหนหนุ่มอะ

พ่อปู่จุดทูปอีกทีขอขมาแล้วดูเส้นทางสิคุณผู้ชม
ไม่ได้ง่ายนะอันนี้ลำบากนะเพราะต้องเดินลงเหวไปด้วยค่ะ
คราวนี้พ่อปู่ใช้มือถือสื่อสารกับพ่อเมืองลับแล
สื่อด้วยกระแสจิตแต่มีมือถือนี่แหละเป็นสื่อ
ก็ได้ความว่ายังไงรู้ไหมนี่อันนี้อันนี้เขากำลังสื่อสารกันอยู่
เขาบอกว่าในหนุ่มเนี่ยหลงเข้าไปในเมืองลับแล
ดันไปขโมยสมุนไพรพันไม้ในเมืองลับแล
พ่อเมืองลับแลก็โกรธสิพ่อปู่ก็พยายามสื่อสาร
พ่อเมืองลับแลยอมยอมปล่อยตัวในหนุ่มออกมา
ปล่อยมาอยู่ที่ไหนก็อยู่ในไร่มันนั่นแหละ
ชาวบ้านก็ตะโกนเรียกนม นมได้ยินเสียงไหมตอบด้วย
ยังไม่เจอตัวค่ะพ่อปู่ก็ต้องสื่อสารกับพ่อเมืองลับแลอีกรอบนึง
จนบ่ายสามบ่ายสามเนี่ยเป็นเวลาปิดเมืองลับแลนะ
มีเวลาเปิดปิดด้วย มีเวลาเปิดปิด
เมียของนายหนุ่มบอกว่าก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยตามหาผัวให้ได้เร็วอะ
ร่าง ทรงบอกว่า ผัวเนี่ยยังมี ชีวิตอยู่แต่ ออกมาไม่ ได้ ลูกเขาจะอยู่ยังไงบ้างเขาก็แนะนำมาว่า
ผีแม่ ม่าย คุมตัว เอาไว้ ยังมีความหวังนะให้ จุด ธูปจุดเทียน แล้วเขาก็บอกวิธี
สิ่งที่ทำเพื่อความสบายสิ่งที่ฉันทำเนี่ย
ฉันทำเพื่อความสบายใจนะฉันไม่ได้งมงายไม่ได้ลบหลู่
ทางไหนที่บอกว่าจะเจอตัวผัวเนี่ยทำหมดทุกทางแล้ว
วิทยาศาสตร์ก็ทำศัยศาสตร์ก็ทำ
ทีนี้ปฏิบัติการของหน่วยงานราชการที่เขาเปิดศูนย์ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายเนี่ยนะคะ
ต้องสนที่กำลังกันปูพรมค้นหาเลย
คนก็ไปช่วยใช่ไหมสุนัขดมกลิ่นก็ต้องมา
สแกนในสวนป่าเจอไหมยังไม่เจอเลยค่ะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมบ่ายสองโมงครึ่ง
ทางนายอำเภอมันจาคีรีนายอำเภอวิสิตเนี่ยยุติ
ยุติภารกิจค้นหา
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าต่อให้ยุติภารกิจค้นหาแล้ว
แต่ก็ยังเปิดรับเบาะแสทุกช่องทางนะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหาในพื้นที่ป่าทั้งหมดแล้ว
ไม่เจอเบาะแสอะไรเลยไม่มีวัตถุพยานอะไรเลย

แล้วก็ขอให้หาเจอเร็วนะเพราะว่าสี่วันแล้วนะคะ
ขอให้คุณหนุ่มนี้ปลอดภัยนะครับ
แต่ถ้าโทรได้ขนาดนั้นก็ วีดีโอคอลดูไหมอะ อืม เออ